พาไปที่วัดแห่งนี้กันหน่อยครับ

เจ้านี่ฮะพิษบูตัวเมีย

พระในวัดเองกล้ากลัวกลัวทำยังไงดีล่ะ
จะเลี้ยงต่อแหมก็เลี้ยงไม่ถูก

พระลูกวัดสำนักสงผาสุกวิหารธรรมครับ

เอาคลิปนี้มาโพสต์เลยครับบอกว่า

แต่ว่าช่วยมารับหมาของคุณกลับคืนไปได้ไหม

วัดไม่ได้ว่าจะใจไม้ไส้ระกรรมนะ

คืออาหารทั่วไปน้ำพริกส้มตำปลาร้า
แกงหน่อไม้เอามาให้หมาพิษบูกิน

จะถูกปากไหมหรือมันจะเป็นอันตรายหรือไม่นี่นะฮะพิทบูตัวนี้เป็น
หมาตัวเมียด้วยนะครับทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่สำนักสงฆ์ดัง
กล่าวครับ มีชาวบ้านเดินทางมา ก็เลยพูดคุยหน่อยว่าเอ๊ะเป็น
ยังไงบ้างชาวบ้านบอกก็กลัวนะ ใจเนี่ยกล้ากล้ากลัวจะเดินทาง
เข้ามาที่สำนักสงฆ์ที่วัดแห่งเนี้ยกลัวจะโดนกัดบางช่วงหมาตัว
นั้นมันก็ดูเหมือนจะเป็นมิตรแต่บางช่วงมันก็แยกเขี้ยวใส่ไม่
รู้เหมือนกันว่าอารมณ์ไหน ผู้ดูแลวัดบอกว่าเจ้าของนำพิษ
ปูมาปล่อยเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกาครับ เห็นว่ามันไปกัดวัวชาวบ้านทำ
เจ้าของต้องไปจ่ายเงินให้กับเจ้าของวัวที่โดนกัด
เนี่ยสามหมื่นคือวัวเขาไม่ตายนะแต่ต้องมีค่าชดเชยความเสีย
หายที่เกิดขึ้น วันนี้ส่งหมาตัวนี้กลับคืนเจ้าของแล้วครับ
ตามไปหาเจ้าของหน่อยครับพี่บุญมีเล่าให้ฟังว่าไม่รู้มา
ก่อนเลยว่าหมาถูกนำไปปล่อยอ้าวพี่แล้วใครเอาไปปล่อยอะ ไม่รู้ ก็นั่นน่ะที่
มาก่อนว่าเมียแอบนำหมาไปปล่อยคือก่อนหน้านี้หมาเนี่ยไปกัด
วัวของเพื่อนบ้าน แล้วเจ้าของวัวเขาเรียกค่าเสียหายสามหมื่นก็ อ๋อ
ตกลงกันได้อะก็เลยเอาวัวของตัวเองซึ่งกำลังท้องเนี่ยไป
แลกกับวัวที่โดนพิษบูตัวนี้กัด โอ้โหฝั่งนู้นนี่น่าจะคุ้มนะฮะเนี่ยเพราะว่า
ได้วัวแม่หนึ่ง ลูกในท้อง อีกหนึ่ง และมอบเงินไปให้อีกหนึ่ง รู้ว่า ลูกอา
หมื่นค่าทำขวัญครับ ตอนนี้เอาตรงๆคือถ้าหากว่าสุดท้าย
ไม่มีใครอยากจะเลี้ยงพิษบูตัวนั้น ผมก็ต้องเลี้ยงมันต่อ
ไปแหละรักมันสงสารมันแม้ว่ามันอาจจะดูดุก็ตาม

ไปซื้อยามาฉีดแล้วใช่ไหมนี่ ฉีดไปเลยเนาะ ฉีดแกก็ทำหมันทำอะไร ฉีดหมดหมาโต้ฉีด
ต่างๆเนาะ อืม ครับ ทำหมันต่างหาก ทำหมันก็ทำมาแล้วเทื่อนึงแล้วในขณะที่รองเจ้าอาวาสวัด
นะครับท่านก็บอกนะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ย มีจิตเมตตา
เป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องดูความพร้อมด้วยนะ
เพราะถ้าไม่พร้อมอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ครับ
ไม่ใช่อุปการะสุนัขนะดังนั้นก็คือว่าอาหารที่ได้มาเนี่ย
ก็เพียงพอกับการฉันเพียงพอกับญาติโยม
ซึ่งอย่างสุนัขเนี่ยเราก็ดูแลตามอัตภาพ
แต่ที่วัดเนี่ยก็จะมีทั้งผู้ที่สูงวัยเนาะ
รวมถึงผู้ที่เป็นเด็กเข้ามาด้วย
ดังนั้นการที่ว่ามีสุนัขซึ่งเคยกัดเนี่ย
ก็จะทำให้แบบคือทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยความหวาดระแวงนะ
ถ้าเราเนี่ยเลี้ยงสุนัขแล้วเราควรจะหาสถานที่ให้เขาอยู่
ไม่ให้เขาออกมาข้างนอกเนาะเพื่อเป็นการรบกวน บุคคลอื่น
ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะทำให้สังคมเราเนี่ย

สาธุครับนี่ก็เป็นข้อคิดเตือนใจจากพระเด็จพระคุณรองเจ้าอาวาสนะฮะ
รักสัตว์เลี้ยงสัตว์ได้นะจิตใจเมตตาเป็นเรื่องที่ดี
แต่ว่าดูความพร้อมด้วยแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ ค่ะ